พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ
โพสต์คลิปที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านนมชูใจ
เมื่อประมาณเที่ยงคืนกว่าของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
คนร้ายเป็นผู้ชายพยายามจะมุดเข้าไป

แต่คนร้ายคนนี้ไม่ใส่กางเกง
ใส่เป็นเหมือนกางเกงชั้นในผู้ชายขาสั้นนะคะ

แต่จังหวะที่พอเข้าไปใกล้บ้านเนี่ย
ไปเดินชนขวดที่เขาวางเอาไว้
ค่ะ ขวดก็เสียงดังเลยก็วิ่งหนีไป
เจ้าของร้านก็เลยโพสต์คลิปนี้เพื่อตามตัวคนร้ายนะคะ
ลองฟังเสียงเจ้าของร้านเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
จน เห็นว่าประมาณเที่ยงคืนสิบเก้าเขาผ่านตรงหน้าร้าน
เป็นใส่กางเกงตอนแรกตอนเที่ยงคืนสิบเก้าเนี่ยเห็นแค่
เป็นใส่กางเกงขาสั้นกับรองเท้าผ้าใบนะคะ
แล้วก็ภาพก็ตัดมาตรงข้างบ้าน
ที่เป็นใส่เป็นเสื้ออย่างเดียว
ตอนแรกเลยไม่รู้ว่าใส่กางเกงหรือเปล่า
ว่าไม่ได้ใส่กางเกงแต่ทีนี้คิดว่าเป็นกางเกงขายาว
ก็พอเราก็ดูเปรียบเทียบกันกับตรงกล้องที่เราได้ตรงหน้าบ้าน

อย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอตอนเช้าก็รีบเอาไฟล์จากกล้องวงจรปิด
ไปให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันค่ะ
ตกใจอย่างแรกเลยคือตกใจว่า
เออก็คงตอนแรกว่าเออเป็นโรคจิตหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะ
ก็คิดไปก่อนว่าเออน่าจะเป็นโรคจิตหรือมามาเหมือนถ้ำมองหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะ
เพราะว่าคนร้ายที่เข้ามาลักษณะแบบถอดกางเกงเข้ามาถึงตั้งแต่แรกเนี่ย
ไม่น่าจะเป็นแบบแบบประสงค์ที่จะแบบเอาทรัพย์แน่อืม
แต่แต่เนี่ยก็ก็ต้องให้ตำรวจเป็นคน เป็นคนดูอีกทีเนาะว่ามาในลักษณะประมาณแนวเนี้ยเออ
คือส่อเจตนาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ
เนี่ยมันน่ากลัวส่อเจตนาอะไรก็ไม่รู้ไม่ใส่กางเกงมาค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาสามครั้งแล้วนะคะ
ครั้งแรกเนี่ยได้เงินสดไปด้วยนะ สามพัน บาท
ครั้งที่สองพยายามจะปีนเข้าห้องนอนแต่ว่าพลาด
ไปถูกสังกษีบาดแล้วก็หนีไป
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยเอารอยเลือดนะคะ

ที่ใส่กางเกงขาสั้นเหมือนกางเกงชั้นในของผู้ชายนะคะ
แล้วก็พยายามจะเข้าไปที่ห้องนอนเหมือนกัน
ตำรวจบอกว่าก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ
ส่วนผลตรวจดีเอ็นเอของคนร้ายที่ก่อเหตุครั้งที่สอง
เอาเลือดไปตรวจเนี่ยผลยังไม่ออก
ก็ต้องไปตรวจดูว่าเป็นใคร
ว่าสามครั้งนี้มันคนเดียวกันหรือเปล่านะคะ
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะไปดูลาดเหลาแถวร้านแหละ
เหมือนกับรู้ช่องทางการหลบหนีเป็นอย่างดีอะค่ะ
ก็เลยเนี่ยถ้าใครเจอเบาะแสก็สามารถแจ้งได้

แล้วก็เจ้าของร้านเขาโพสต์เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยในเฟซบุ๊ก
ใครรู้เบาะแสก็แจ้งเขาเข้าไปได้ค่ะ